นักร้องเสียงดีแถมยังใจดีอีกด้วย
สำหรับพี่เท่อุเทนพรมมินนะคะคุณผู้ชม
หลังจากที่ทราบข่าวว่าคุณโจอี้บาซูเนี่ย
ป่วยนะคะมีภาวะเส้นเลือดในสมองตีบ
คุณเทอุเทนพรมมินเนี่ยก็เตรียมตัว

ขึ้นในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะหารายได้ช่วยเหลือ
ค่ารักษาพยาบาลอดีตนักร้องขาแดนซ์
ที่ตอนนี้ล้มป่วยด้วยอาการเส้นเลือดในสมองตีบ
โดยหนุ่มเท่เผยว่าเต็มใจร่วมขึ้นคอนเสิร์ตในครั้งนี้
เพราะโจอี้เป็นคนดีมีน้ำใจ

ต้องบอกว่าด้วยความที่โจอี้เขาเป็นคนที่มีน้ำใจกับเพื่อนฝูงด้วยนะครับ
ไม่เคยปฏิเสธงานใครเลยใครมีอะไรอะไรยังไง
โอี้ไปหมดนะครับก็เลยทำให้นี่แหละ
ทุกคนเขาก็อยากมาช่วยอยากมาช่วยเพื่อนครับผม
โอี้สู้นะฮะเพื่อนเป็นคนแข็งแรงอยู่แล้วแล้วเพื่อนเป็นคนกำลังใจดีอยู่แล้วนะครับ
เป็นคนที่คอยกระตุ้นทุกคนเวลาเล่นฟุตบอลอยู่ในสนามเฮ้ยเอาหน่อย

อะไรกันมากมายนะครับเพราะว่าโจอี้สู้อยู่แล้ว
ค่ะและทางด้านสาวเดบบี้สมาชิกวงบาซู
เมื่อได้ทราบข่าวอาการป่วยของนักร้องรุ่นพี่ก็ถึงกับน้ำตาตกเลยนะคุณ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
เพื่อนร่วมวงนะคะซึ่งถือว่าสนิทกันมาก

เธอไปอยู่กับครอบครัวที่ต่างประเทศ

ในการระดมทุนช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลได้
แต่ก็ส่งกำลังใจมาจากต่างแดนเลยนะคุณ

ในยุค เก้าสิบ เนี่ยเป็นยุคที่แบบเฟื่องฟูมากของวงนี้
คือไม่มีใครไม่รู้จักเพลงของบาซู
เพราะฉะนั้นแล้วแบบน้ำใจของพี่น้องในวงการบันเทิง

ท่วมทนมากไม่ใช่แค่เดบบี้ไม่ใช่แค่พี่เทศ
แต่ยังมีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงอีกหลายคน
ค่ายก็มีการแบบว่าช่วยเหลือกันมากมายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ